ใช่ตรงเป้าเลยค่ะ
คุณแม่ก็ป่วยมาสิบกว่าปีแล้วเนาะ

กลับไปใช้กับคุณแม่อย่างจริงจัง

หรือว่าแพทย์ดื้อเกินไป

คือถ้าสมมุติแพทย์หาโรงพยาบาลทางคุณหมออย่างที่บอกว่าอยากให้แพทย์ฟีดด้วยด้วยสายยาง
แต่เราก็ยังดื้ออยู่ที่ยังแบบขออนุญาตป้อนด้วยช้อนไปก่อนอะไรอย่างนี้
ก็เลยจะเอาคำถามนี้มาถามคุณหมอด้วยว่า
สิ่งที่แพทย์ทำตอนนี้มันโอเคไหมด้วยความคิดของตัวเองคิดว่า
ถ้าเราใส่สายฟีดไปเลยอย่างนี้
แกก็จะลืมไปเลยว่ากลืนยังไงเพราะอยู่ดีแกก็อุ๊ยอิ่ม
อิ่มแล้วไม่ต้องเคี้ยวไม่ต้องกลืนอะไรเลย
แต่ที่คุณหมออยากให้ใส่เนี่ยคือกลัวเรื่องของการสำลัก
แล้วถ้าสำลักแล้วหรือมีอาการติดคอ

ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นสองประเด็นที่ตอนนี้เราก็
เอายังไงดีหรือจะให้คุณแม่ใส่สายไปเลยไหม
หรือมันจะมีวิธีไหนที่แพทย์พอที่จะแบบทดกันได้บ้าง
การดูแลผู้ป่วยก็เหมือนแบบค่อนข้าง
ก็นิดนึงก็เลยกังวลนิดนึง
แล้วแพทย์คิดยังไงกับการที่แบบว่าเขามองว่าผู้สูงอายุคือคนป่วย
จริงแล้วผู้สูงอายุเขาก็มีชื่อเฉพาะอยู่แล้วว่าผู้สูงอายุ
ผู้ป่วยก็คือผู้ป่วยก็คือแยกกันอยู่แล้ว
ถ้ามันจะเกี่ยวเนื่องกันก็คือผู้สูงอายุที่ป่วยเฉย
แต่ผู้สูงอายุไม่ใช่ผู้ป่วยนะคะ
ก็เหมือนคุณพ่อคุณแม่เหมือนญาติก็ยังเป็นญาติเป็นพ่อแม่เราเหมือนเดิม
แต่แค่อาจจะทำอะไรได้ไม่เท่าเดิมเฉย
อาจจะแค่ช้าลงหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
กำลังใจมีแน่นอนคือตอนนี้ด้วยเราที่ดูแลผู้ป่วยอยู่แล้วอย่างนี้
แล้วดูแลคุณแม่แล้วก็เจอคนที่มีอายุค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่า
คือจริงเดี๋ยวนี้แพทย์ว่าผู้สูงวัยอะ
เขาก็เริ่มที่จะหาอะไรทำเพื่อให้ตัวเองไม่เป็นภาระลูกหลานแล้วนะ
แต่บางทีอาจจะต้องการกำลังใจจากพวกเราว่า
ไม่ใช่ก็โอ๊ยแม่ช้าจังเลยโอ๊ยนู่นโอ๊ยนี่
ต้องแบบให้เวลากับเขานิดนึงอะไรอย่างนี้

ฝากอะไรถึงแบบลูกหลานยุคใหม่หน่อยที่แบบว่าอาจจะแบบละทิ้งคุณพ่อคุณแม่ไปในยุคนี้
คือแพทย์ว่าการได้ดูแลพ่อแม่มันเป็นบุญที่ใหญ่หลวงที่สุดนะคะ
เหมือนที่เขาพูดว่าก่อนที่เราจะไปทำบุญ
หรือไปวัดไปหาพระท่านไปอะไรอย่างนี้
เราได้ทำบุญกับพระในบ้านได้ดูแลพระในบ้านแล้วหรือยัง
แล้วแพทย์ก็ยึดคตินี้มาตลอด
คือวันที่เราเด็กท่านยังดูแลเรามาได้
วันนี้เราโตเติบใหญ่มาขนาดนี้
การกลับหันกลับไปดูแลท่านมันไม่ใช่เรื่องใหญ่
ถามอีกเรื่องหนึ่งครอบครัวของเราที่แบบมีเรื่องของแฟนเก่าพี่เบนเข้ามาเกี่ยวข้องที่เป็นข่าวก่อนหน้า
ไม่มีแล้วพี่เบนน่าจะได้ให้สัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วเนอะ
ก็ยึดตามบทสัมภาษณ์ที่พี่เบ้นได้ให้สัมภาษณ์
อย่างเรื่องนี้เคยเข้าหูแพทย์มาสักระยะ
คือจริงเรื่องของการเข้าหู มันเหมือนแบบมีแค่การเห็นแล้วก็การพูดถึงเฉยอะค่ะ
แต่ว่าก่อนหน้าที่จะมีประเด็นแพทย์ก็คุยกับเขาก่อน
หมายความว่าก่อนหน้าจะมีเขาเรียกว่าอะไรอะผู้ประสงค์ดี ทักแชทเข้าไปในไทยรัฐออนไลน์เนี่ยแพทก็
ก็มีคุยกับพี่เบ้นบ้างเรื่องนี้อยู่แล้ว

ก็ตอนนี้ก็ยังไปมาค่ะแต่ก็ยังไม่ได้แบบอยู่ด้วยกันร้อยเปอร์เซ็นต์
มันก็จะมีพวกนักเลงคีย์บอร์ดอะไรอย่างนี้ต่างมาคอมเมนต์
ซึ่งวันนี้แพทย์ก็เพิ่งพูดไปเองตอนเช้าว่า
ในพื้นที่ของแพทย์ให้ทุกคนแสดงความคิดเห็นได้แบบค่อนข้างหลากหลาย
ไม่ได้จำกัดแต่บางความคิดเห็นแพทย์มองว่ามันไม่น่าจะประสงค์ดี
น่าจะเป็นการก่อกวนแล้วก็สร้างความแตกแยกในครอบครัวมากกว่า
เหมือนหาประเด็นมาเล่น
ไม่มีลงรูปอะไรเลยคือเหมือนสร้างมาเพื่อตั้งใจ
ในระหว่างที่คอมเมนต์อื่นเนี่ยเขาก็จะมีการให้กำลังใจแนะนำแนวทางอะไรต่าง
แล้วก็พอเข้าไปดูเขามีตัวตน
เราก็เลยรู้สึกว่าอ่างั้นฉันก็ไม่ต้องให้ค่ากับคนแบบนี้
ถ้าสมมุติเห็นแล้วไม่สบายตาก็บล็อกเข้าไป
หรือถ้าสมมุติคอมเมนต์ไหนหรือใครที่มาติดตามแล้ว
ไม่สบายใจเลยโกรธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่เชิงโกรธนะคะ
เขาก็แค่อ่านบทสัมภาษณ์อะไรมาเล็กน้อย
แล้วก็พยายามตีความเองแล้วก็พยายามมาทำให้มันเป็นกระแสในพื้นที่เรา
ว่ามันจะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้

สร้างมาได้ฉันก็บล็อกเธอได้จ้า

หนึ่งเลยเป็นเพราะว่าทุกคนรักเรา
แล้วเขาก็ลุ้นกับเลสซิ่งมาตลอด
ว่าเอ๊ะเมื่อไหร่ครอบครัวนี้

ตอนที่พี่เบ้นไม่ได้ออกมาก็ลุ้นว่าเมื่อไหร่นะ

เอ้าทำไมมันไม่กลับมาอยู่ด้วยกันสักที
เนี่ยโอ้โหลุ้นกันตัวโก่งแล้ว

ข้างในนั้นยิบย่อยเรื่องครอบครัวค่ะ
มันยิบย่อยกว่าที่เราจะแบบว่า

ทำไมต้องให้รอให้พี่เบ้นเป็นคนตัดสินใจ
แพทย์ตัดสินใจอะไร

แพทย์บอกว่ามาต้องมาอยู่กับฉันเดี๋ยวนี้

ไม่ใช่ว่าฉันจะหอบเสื้อผ้าไป

ไม่สนจะครอบครองตัวเธอ

ทำไมเธอต้องรอเธอตัดสินใจไปเลยสิ

แล้วกลับกลายเป็นครอบครัวแทนที่จะสุข

ตายแล้วมันมาแล้วฉันจะใช้ชีวิตยังไง

ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรอยู่

น้องให้เป็นช้อยพี่ไปเลย
คือถ้าพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดเหมือนแพทย์เลยอะ
ว่าถ้าเอาแพทย์กลับมาอยู่เนี่ย
พี่เบ้นต้องโหมีความสุขแน่

ทุกวันนี้ฉันแฮปปี้อย่างนี้

ก็ได้ คือทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้มี

ใช่คือแพทย์แบบรู้สึกว่าแพทย์ก็แฟร์มากแล้วนะ

มันก็ต้องพูดกันสองฝั่งสิจ๊ะเธอจ๋า

คือเราคุยกัน หลายรอบแล้วนะ
รอบล่าสุดก็เพิ่งจะนัดเจอกัน

วันนี้มาแพทย์อย่าเพิ่งเอาคำตอบจากเขานะ
วันนี้เขามาเพื่อปรึกษาเฉย
มีความเห็นอะไรแพทย์ก็บอกว่าแพทย์พร้อมไม่ว่าจะเป็น
มีความสุขในแบบของแพทย์อยู่แล้วแพทย์กำหนดความสุขของแพทย์เองได้
ก็บอกเขาว่าถ้าพี่เบ้นมาอยู่กับแพทย์เราก็มาลองกันดูว่า
ถ้าเรากลับมาแล้วความสุขเราจะเป็นบวกบวกบวกบวกไหม ถ้าไม่ใช่
อ้าวก็ถอยกันออกไปก่อนแล้วก็มาทำหน้าที่พ่อแม่
อันนี้ห้ามขาดเลยนะ แต่ถ้าสมมติพี่เบ้นมองแล้วว่า
เราก็มาแบ่งเวลากันว่ายูจะเป็นคนไปรับไปส่งลูกได้ไหม
แล้วเดี๋ยวเย็นไอไปรับได้ไหม เออได้หมดนะ ทีนี้อย่างที่บอก
ตอนนี้ด้วยความที่เราก่อนหน้านี้พี่เบ้นเขาก็มามาหายหาย
เราก็แบบทำไมอะมาศุกร์หายเสาร์อาทิตย์จันทร์
กลับมาอังคารหายวันพุธพฤหัสฉันทำอะไรผิดวะ
ก็เลยนั่งคุยกับเขาก็บอกว่าเวลาเขาทักไลน์มาหาเราอะไรอย่างนี้
หรือเวลาเราทักไปแล้วที่เขาไม่ค่อยตอบ
เขากลัวว่าเราไปกดดันเหมือนแบบเหมือนพอเขาทักมา
เราได้โอกาสอ้าวเบ้นทักมาแล้วอ้าวใส่คำถามใส่คำถาม
เขาก็แบบอ้าวแล้วอีแพทย์อย่างนี้เราก็อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอคุณ
เราไม่รู้เอางี้เราก็เลยปรับที่ตัวเราเราไม่ไปแก้ที่เขา
เราก็เลยเลือกที่จะงั้นไม่เป็นไรฉันทักหาเธอทุกวัน
แต่ฉันจะไม่ถามเธอเลยเรื่องนี้จนกว่าเธอจะพร้อมตอบฉันเอง
ทำไมเบ้นถึงยังไม่พร้อมในเรื่องของการต้องตัดสินใจหรืออะไร ต้องถามพี่เบนแล้วล่ะ
เพราะว่าพี่เบ้นบอกขอเวลาสักหน่อยนึงมันเป็นเรื่องค่อนข้างละเอียดอ่อน
แล้วก็เขาอยากให้การตัดสินใจของเขาออกมาดีที่สุดเพื่อลูก
แพทย์ก็โอเคก็ไม่เป็นไรก็คือมองอย่างที่แพทย์มองว่า
อย่างนั้นในช่วงระหว่างที่แพทย์รอพี่เบ้นแพทย์รอมาปีกว่าแล้วอะ
มันจะรออีกสักหน่อยมันก็ไม่เป็นไรเพชรก็บอกเขาตรง
บอกระหว่างที่รอพี่เบ้นตัดสินใจแพทย์ก็จะทำหน้าที่ของแพทย์ให้ดีที่สุด
มีเวลาปุ๊บอย่างวันนี้แพทย์ก็แบบเฮ้ยวันนี้ให้เขามาทำหน้าที่พ่อ
แล้วก็ทักไลน์หาเขาบอกพี่เบ้นตื่นหรือยังว่างไหมวันนี้
เดี๋ยวมารับลูกนะแล้วก็เอาไปเลี้ยงเลยนะแล้วเดี๋ยวพอแพทย์อะ
เสร็จงานแล้วเนี่ยเดี๋ยวแพทย์ไปรับลูก หรือก่อนหน้านี้ที่มีลงรูปกัน
แพทย์ก็ทักหาเขาบอกว่าวันนี้ลูกมีเรียนนะ มาเจอกันได้ไหม
เขาโอเคแล้วก็มาเจอกัน พี่เบ้นไม่ได้บอกเลยพี่เบ้นเขาจะใช้วิธีการ
เหมือนถามแพทย์อย่างที่บอกคือเขาขออนุญาตปรึกษาเราก่อน
อบอุ่นหันซ้ายก็เจอเธอหันขวาก็เจอลูกอย่างนี้
อ้าวฉันเอาลูกไปให้เธอเลี้ยงเธอเอาลูกมา

โป๊ะป๊ากับลูกแบบไปเที่ยวกัน
ก็แล้วแต่เธอเลย

หรือเธออยากจะแบ่งเวลาอะไรก็ได้

อย่างที่บอกมันจะเข้าไปกับคำถามเดิมว่า
อยากได้ก็บอกเขาไปสิฉันบอกเขาไปแล้วจ้า
ฉันบอกเขาไปแล้วจ้าแต่ว่าก็ต้องรอให้เขาตัดสินใจก่อนนะจ๊
ไม่ใช่ว่าฉันไม่บอกนะจ๊ะฉันบอกเขาไปแล้วจ้า
ก็แพทย์พยายามแพทย์ก็จะบอกว่าอย่างที่บอกพี่เบ้นต้องอดทนหน่อย
คือตอนนี้ลูกเขาแบบยังไม่ชินให้โอกาสเขาปรับตัว
อย่างแรกแพทย์ก็บอกว่าคุณต้องมาหาเราบ่อย
ถ้าสมมุติว่าคุณคิดว่าเอาลูกคนเดียวไม่ไหว
ทำมาเหมือนอุ๊ยทำไมเห็นหน้าป๊าป๊าบ่อยจังอุ๊ยความเคยชิน
ฉันไปอยู่กับป๊าป๊าได้ แต่ว่าอย่าเพิ่งท้อนะ
เวลาที่ลูกไปหาแล้วลูกร้องไห้โวยวายให้ทำความเข้าใจ
อันนี้แพทย์ก็เพิ่งจะคุยกับเขาว่าคุณเบ้นคะคุณเบ้นไม่ต้องห่วงนะคะเรื่องลูกของไอ้ฉันจะเหนื่อย

เออฉันเลี้ยงของฉันมาปีกว่า

ถ้าลูกเหนื่อยคนเป็นแม่รู้ก่อนคนอื่นแน่นอน
เขาบอกว่าเหรอลูกไม่เหนื่อยจริงเหรอ
บอกคุณลูกไม่เหนื่อยจ้า

แพทย์ก็บอกว่าเดี๋ยวปีหน้าลูกก็ไม่ได้อยู่กับฉันแล้วนะจ๊ะ

และเรื่องการตื่นเช้าเบ้นไม่ต้องห่วง

เดี๋ยวปีหน้าเขาก็ต้องตื่นไปโรงเรียนแล้วนะ
ก็เป็นการฝึกว่าเด็กก็ตื่นเจ็ดโมง

ก็ไม่ได้ต่างอะไรดีจะ

อันนี้ก็เป็นข้อตกลงแบบว่าเบ้นไม่ต้องห่วง

ไม่ได้รีบไปไปมีผัวใหม่อะไรเลยจ้า ไม่รีบจ้า ไม่ได้

ยังไงพ่อของลูกก็ต้องดีที่สุด

คือเวลารีบหรือคนที่รีบอะไรอย่างนี้
ก็ทำหน้าที่ที่เรามีอยู่ให้มันดีที่สุด

เราก็ทำหน้าที่ภรรยาต่อเลย

พยายามอะไรหลายอย่างมาตลอด
ตั้งแต่เขาออกมาเดือนกว่าที่ผ่านมา

ก็เข้าใจเขานะเขาบอกว่าคุณผมกินอยู่แต่งงานจน
มีลูกกับคุณปีสองเดือนเอง
แต่ผมเข้าไปอยู่ข้างในปีกับสี่เดือน
เพราะฉะนั้นอาจจะต้องจูนกันนิดนึง
จะโยกเยกโยกเยก